กำลังใจกันต่อด้วยให้กับครอบครัวสหวงนะคะสำหรับคุณปอทฤษฎีค่ะ
เมื่อวานนี้ยังคงไม่มีความคืบหน้าอาการป่วยของคุณปอทฤษฎี
ผ่านทางการประกาศของทีมแพทย์นะคะ
โดยครอบครัวค่ะให้เหตุผลว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรค่ะ
นายแพทย์สุรศักดิ์กันชูเวชสิริจากโรงหน่วยตายภาควิชาอายุรศาสตร์
โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะได้พูดคุยกับผู้สื่อข่าวเพียงสั้น
บอกว่าขณะนี้ไตของคุณปอทฤษฎีไม่สามารถทำงานเองได้
ต้องได้รับการฟอกไตอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็พบด้วยว่าตับมีอาการดีซ่านแต่ยังไม่รุนแรงถึงขั้นตับวาย
โดยรวมค่ะผู้ป่วยยังต้องเฝ้าระวังอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ
ส่วนอาการติดเชื้อที่ปอดด้านซ้ายเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย
ซึ่งก็เป็นภาวะแทรกซ้อนที่สามารถเกิดขึ้นได้กับผู้ป่วยที่ไม่รู้สึกตัวค่ะ
ขณะนี้พบว่าเม็ดเลือดแดงทำงานได้ดีขึ้น
ซึ่งอาการโดยรวมวันนี้ยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
ไม่สามารถบอกได้นะว่าตอนนี้มันดีขึ้นหรือว่าแย่ลงค่ะ
โดยตลอดทั้งวันนี้นะคะ ครอบครัวสหวงศ์ก็ยังคงมีสีหน้าที่สดชื่น
ขณะที่คุณพ่อสงวนสหวงก็ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวเพียงสั้นๆค่ะ
ว่าวันนี้ไม่มีความคืบหน้าใดๆ
และขอให้สื่อมวลชนเดินทางกลับไปพักผ่อน
ก่อนจะขอตัวกลับไปที่ห้องรับรองชั้น แปด ค่ะ
ยืนยันว่าอาการวันนี้ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนัก

ต้องเฝ้าระวังแบบนาทีต่อนาที
ซึ่งทางครอบครัวก็ยังไม่กังวลมากนัก
แล้วก็พร้อมที่จะสู้ไปกับทีมแพทย์
แล้วก็หวังนะคะว่าปอจะสู้ไปพร้อมๆกับทุกๆคน
โดยทุกวันนี้ครอบครัวก็สลับสับเปลี่ยนกันไปทำบุญ
เพื่อที่จะขอพรให้อาการของปอดีขึ้น
และให้จิตใจของทุกคนในครอบครัวเข้มแข็งค่ะ

หลายคนก็กังวลเรื่องค่าใช้จ่าย
ว่ามันจะบานปลายไปขนาดไหนแล้ว
นี้ก็ได้เผยว่าค่ารักษาพยาบาลของคุณปอ
ตลอดช่วงเวลาที่พักรักษาตัวตอนนี้
ทะลุไปกว่า ห้า ล้านบาทแล้วค่ะ

ขณะที่การป่วยของคุณปอในครั้งนี้
ก็ทำให้พระเอกดังศูนย์รายได้

ราว สองล้านห้าแสนบาทนั่นเองค่ะ
แต่ว่าเรื่องเงินเนี่ยจริงมันเป็นของนอกกายนะ

เอาสุขภาพแข็งแรงของคุณปอกลับมาจะดีกว่านะคะ